ชายวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี ซึ่งเป็นเศรษฐีที่ดินย่านลาดพร้าว
ก็ชวนโชเฟอร์แท็กซี่สาวเข้าโรงแรมม่านรูด
เข้าไปนั่งคุยกันอยู่ได้สักพักหนึ่งนะครับ
แล้วก็เศรษฐีวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีคนนี้ก็ถอดเสื้อผ้าออกหมดแล้ว
แล้วจะใส่ผ้าขนหนูปรากฏว่าอยู่เป็นลมล้มวูบตกเตียงไป
ตำรวจคาดว่าหัวใจวายเฉียบพันธุ์นะครับ
ตำรวจสนโคครามเข้าตรวจสอบเหตุชายนอนเสียชีวิตภายในโรงแรม
ระบุชื่อผู้ขับขี่ก็คือนางสาวรัฐประพาอายุสามสิบเอ็ดปี
ภายในห้องพักพบศพของนายชะอุ่มแก้วทิ้งอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี
สภาพนอนหงายนุ่งเพียงผ้าขนหนูแล้วก็เสียชีวิต
จากการตรวจสอบไม่พบบาดแผลหรือว่าร่องรอยการต่อสู้แต่อย่างใดนะครับ
ผู้ดูแลห้องพักในโรงแรมก็ให้การกับตำรวจบอกว่า
โฟเฟอร์แท็กซี่หญิงได้ขับรถเข้ามาขอใช้บริการ
ส่วนฝ่ายชายนั่งมาเบาะหน้าด้วยกันทั้งคู่มาใช้บริการเป็นครั้งแรก
เมื่อผ่านไปประมาณ ยี่สิบ นาทีโอ้โหเห็นฝ่ายหญิงวิ่งออกมาขอความช่วยเหลือ
กับพนักงานบอกว่าฝ่ายชายเกิดเป็นลมล้มฟุบนอนหมดสติ
แต่เมื่อพนักงานไปถึงก็พบว่าชายวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีเสียชีวิตแล้ว
พยายามช่วยกันปั๊มหัวใจแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยแต่ไม่ทันนะครับเสียชีวิตในที่สุดนะครับ
ด้านของนางสาวรัฐประพาโชเฟอร์แท็กซี่สาวก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าได้ขับรถไปรับนายชะอุ่มซึ่งเป็นเศรษฐีที่ดินย่านลาดพร้าว

เนื่องจากเป็นวันคล้ายวันเกิดของเธอเอง

เรียกใช้บริการรถแท็กซี่ของเธอมาแล้วสามครั้ง
อีกทั้งยังเคยบอกว่ามีโรคประจำตัวเกี่ยวกับความดัน
ตำรวจนะฮะก็สันนิษฐานนะครับว่า
น่าจะเกิดจากภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
ก่อนจะนำศพส่งสถาบันนิติเวศ

นำไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ